คุณผู้ชมครับไปสงกรานเนี่ยพกแค่ปืนฉีดน้ำกับขันน้ำก็พอ
แต่เหตุการณ์นี้ตำรวจเขาไปตรวจค้นจับได้
วัยรุ่นพกมีดไปเกือบยี่สิบเล่ม เยอะไป
คำถามคือจะพกไปทำไมล่ะเล่นน้ำสงกรานเนี่ย

มีตั้งแต่มีดแหลมมีดทำครัวมีด ดาบ ด้ามยาวโอ้โหเพียบเลย เออ ดูสิ
ยาวเลยเนี่ยพกกันไปทำไมสปาต้าก็มีนะครับ
นี่ฮะก็แน่นอนคำถามเหมือนที่เราถามหลายคนก็คงเห็นว่าแล้วจะพกไปทำไม
อันนี้เป็นมีดที่ตำรวจเขาตรวจยึดได้จากกลุ่มวัยรุ่นที่ไปเล่นน้ำ
บริเวณเรียบครองสามตะบนครองสามที่ครองหลวงปฐุม
นายอำเภอครองหลวงคุณนิติชัยวิริยานนท์นะฮะ
ร่วมกับหลายหน่วยงานครับทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองก็
เป็นจุดเล่นน้ำสงการค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่
รถกระบะบรรทุกน้ำเข้าไปแต่ว่าตำรวจเองเขาก็เตรียมพร้อมในการขอตรวจสอบ
ตรวจสอบการค้นอาวุธพกอาวุธต่างการดื่มสุราขณะขับรถด้วย
วันที่ผ่านมายึดมีดได้ยี่สิบกว่าเล่ม
แล้วก็มีคนเมาแล้วขับมาเยอะสุดท้ายโดนดำเนินคดีกันไปตามตามกันนะ
ข้อหาเมาแล้วขับนะฮะก็ย้ำแบบนี้เนอะ
เล่นน้ำก็ให้มีความสุขมันคือปีใหม่ไทย
สาดแค่น้ำใส่กันอย่าสาดอาวุธใส่กันเพื่อความปลอดภัยนะครับ